ข่าวแรกนะครับกับ มหกรรมฟุตบอลที่แฟนบอลไทยนั้นรอคอยนะครับสำหรับเอเชียนคัพ สองพัน
วันพรุ่งนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยจะประเดิมสนามนัดแรกเจอกับอินเดีย
ซึ่งอดิศักดรายสอนศูนย์หน้าคนสำคัญก็บอกว่าหวังว่าทีมจะเก็บสามแต้มนะครับ
และไม่ว่าตัวเองจะลงสนามกี่นาทีก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ในช่วงค่ำวันนี้นะครับก็จะมีการแถลงข่าวความพร้อมที่สนามอัลนายานนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
อดิศักดิ์ไกรษรคนนี้นี่ถูกพูดถึงมากเลยนะครับในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด เพราะว่าโชว์ฟอร์มเยี่ยมเป็นดาวซัลโวของ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ
แต่ว่าในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเขายิงจุดโทษพลาดในวินาทีสุดท้ายนะครับ
ทำให้ไทยต้องตกรอบรองชนะเลิศหลังจากเสมอมาเลเซีย สองสอง นะครับตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือนครับ
ซึ่งอดีศักดรายสอนกองหน้าจากทีมเมืองทองยูไนเต็ดก็พูดถึงเกมแรกที่จะต้องเจอกับอินเดียนะคะว่าตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมจะไม่ประมาทค่ะ
แม้ว่าสถิติก่อนหน้านี้ในการเจอกับอินเดียอย่างเป็นทางการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดนะคะ
และ อดิศักดรายสอนเขาก็บอกนะคะว่าสถิติมันเป็นเพียงแค่เรื่องของตัวเลขเท่านั้น
เกมแรกก็น่าจะเป็นเกมที่ยากเสมอ
และทั้งสองทีมนะคะก็ต่างหวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้
แต่ว่าเชื่อว่าทีมชาติไทยจะประเดิมด้วยการเก็บชัยชนะ
เพราะว่าทุกคนอยากที่จะลงเล่นเกม
และก็หวังว่าทวนาเมนต์นี้จะสามารถลบความผิดหวังจากการพลาดแชมป์อาเซียนคลับได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการศึกษาข้อมูลของทีมคู่แข่งอย่างอินเดียนะครับ

ผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่มีสปีดบอลที่เร็วครับ
ทีมชาติไทยก็ต้องมีสมาธิตลอดทั้งเกม

เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้มีความกดดันเกิดขึ้นภายในทีมนะครับ
เพราะว่าทุกคนนั้นพร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้ว
ส่วนตัวหากได้รับโอกาสลงสนามไม่ว่าจะกี่นาที
ก็จะทำอย่างเต็มที่แล้วก็หวังจะทำประตูให้ได้นะครับ
ไปดูอีกหนึ่งกองหน้านะคะ สุภชัยใจเด็ดค่ะกองหน้าดาวรุ่งที่เพิ่งจะอายุครบ ยี่สิบ ปีไปเมื่อ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมา
โชว์ฟอร์มได้ดีมากในศึกอาเซียนคลับนะคะจนสุดท้ายมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม คนสุดท้ายในการแข่งขันเอเชียนคลับครั้งนี้
ก็บอกค่ะว่าเกมกับอินเดีย รุ่นพี่แล้วก็ตัวเขาเองนะคะ
ได้เห็นถึงจุดอ่อนและสิ่งที่จะต้องแก้ไขแล้วก็บอกด้วยว่ามั่นใจว่าจะเก็บสามคะแนนในเกมแรกได้ค่ะ
สิ่งที่ เราทำได้ตอนนี้คือความกระหายครับ

แล้วก็เป็นเป็นรายการที่ใหญ่
แล้วก็เป็นรายการที่เราทุกคนฝัน
ฝันกันว่าอยากอยากเล่นในรายการนี้
ผมเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นแรงผลักดัน
ให้พวกเราทำผลงานได้ดี
แล้วก็ผมคิดว่าผลงานในสนามจะออกมาดีด้วยครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของคู่แข่งของเรากันบ้างนะครับ
เฟนคอนสแตนตินเฮชโค้ชของอินเดียนะครับ
ลูกทีมฝึกซ้อมก่อนจะเจอกับไทยนะครับ
หลังจากเข้าร่วมครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบเอ็ด นั้นตกรอบแรก
ส่วนเมื่อสี่ปีก่อนที่ออสเตรเลียก็ไม่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ
ผลงานของอินเดียในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
รองแชมป์ฟุตบอลระดับภูมิภาคเอเชียใต้
ทั้งที่ในรอบแบ่งกลุ่มนั้นเคยชนะได้สองต่อศูนย์นะครับ

เสมอจีนศูนย์ศูนย์นะครับเมื่อเดือนตุลาคม

แล้วก็เสมอโอมาน ศูนย์ศูนย์ นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปลายปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยอินเดียค่ะโดยอินเดียเนี่ยนะคะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ผลงานดีที่สุดคือการได้รองแชมป์นะคะ
แต่การได้รองแชมป์ได้ปี หนึ่งพันเก้า
สมัยนั้นอิสราเอลยังเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียอยู่เลยนะคะ
ซึ่งแกนหลักที่มาในเกมนัดนี้นะคะก็นำมาโดยซูนิเชตรีนะคะ
หน้ากัปตันทีมสามสิบเอ็ดปีแล้วค่ะยิงไปแล้วหกสิบห้าประตู
จากการลงเล่นหนึ่งร้อยสี่เกมในนามทีมชาตินะคะ
และก็ยังมีอีกหนึ่งกองหน้าค่ะวัยยี่สิบเจ็ดปี
จากสโมสรเซนไนยินนะคะเจเจลาไปครัวที่
ยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูค่ะ
จากนั้นนัดสองจะเจอกับบาเลนสิบมกราคมนะครับ
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาซึ่งถือว่าเป็นงานที่หนักที่สุดนะครับ
รอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าคืนนี้ก็จะเป็นเกมคู่เปิดสนามนะครับ
ระหว่างสหรัฐอารับอิมิเลสนะครับ
เจอกับบาเลนลงสนามเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ก็ขอให้คู่นี้ออกมาเสมอแล้วกัน
เพื่อว่าเป็นการตัดแต้มของทีมคู่แข่งในสายนะครับ
แล้วเป้าหมายของเราเนี่ยคือมีสี่แต้มโอกาสสูงที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
เพราะว่าอันดับสามที่ดีที่สุดสี่ในหกสายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง
ส่งกำลังใจเชียร์ช้างศึกกันเยอะนะคะ
ความผิดหวังให้ได้จากอาเซียนคลับ
แล้วก็หวังว่าในครั้งนี้จะเป็นเอเชียนคลับที่เราทำผลงานได้ดีที่สุด
มีแรงกระตุ้นหลายอย่างเพราะว่าเราพลาดการแข่งขันในรอบสุดท้ายมาแล้วสองครั้งนะครับ
กับ สองพันสิบห้า ไม่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ